คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ย อุ๊ยหวัดเสียว อืมอ่า
แล้วไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเธอคนนี้ ครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะเธอเป็นฝีที่ใต้คางเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย
แล้วเป็นมานานสี่ปีอะคุณผู้ชม ใช่ ลูกใหญ่ด้วยเนอะ
คือมันแบบเป็นวงแบบใหญ่มากอะเธอเคยไปขูดนะ
ขูดออกไปล้างแผลหมอก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้มันถึงไม่หายสักทีเป็นอะไร
สุดท้ายเนี่ยหมอเขาจับส่งหมอฟันเอ็กซาเรย์ดูข้างในนะคุณทัศนัย
เจอเลยเจอต้นต่อสาเหตุ อยู่ในปากนี่แหละ เพราะว่า
คือมันเกิดจากฟันผูจนมันเหลือแต่แบบ เหลือเนี่ยเห็นไหมคะที่วง แดงๆเนี่ย เฮ้ย
คือฟันผูทะลุออกมาที่ที่ปลายที่คางเลยเหรอ ฟันมันผุจนเหลือแต่ตออะคุณ
แล้วเหลือแต่ตอตอมันฝังอยู่ในเหงือกอะ รากฟันนะคะอยู่ในนั้นอะ
แล้วคือมันเน่าเป็นหนองอย่างเงี้ยนะ โอ้โห เอออักเสบอย่างเงี้ย โอ้โหคุณ
เรื่องนี้นะในเพจ เฟซบุ๊ก ดร.กล้วยเนี่ยเขาโพสต์ข้อความ
แล้วก็ภาพผู้หญิงคนนี้มีอยู่ประมาณ สามสี่ รูปเนี่ยนะคะ แล้วก็เขียนแฮชแท็กว่า
เป็นฝีใต้คางเรื้อรังมาสี่ปีที่แท้ฟันผูติดเชื้อ
เคสนี้เนี่ยน่าจะเป็นเคสเตือนใจได้ดีคนไข้ผู้หญิงคนนี้
เป็นฝีใต้คางเรื้อรังมาสี่ปีแล้วมันมีหนอง
ซึมมาตลอดเลยนี่ขออภัยหลายคนที่กำลังทานข้าวกลางวันด้วยนะคะ
คือเธอมาพบแพทย์จะทำแผลก็มาพบหาหมอนั่นแหละ
หมอก็ช่วยล้างแผลขูดทำความสะอาดแผลให้หลายต่อหลายรอบ
ไม่หายสักทีมันเกิดจากอะไรหมอเขาก็เลยส่งไปหาหมอฟันละกัน
ตรวจในปากหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชม
พอเอ็กซาเรย์ในช่องปากคุณทัศนัยเห็นใช่ไหม
เนี่ยฟันกรามล่างซี่สามสิบหกอะค่ะ ไอ้ตรงเนื้อฟันขาวๆด้านบนเหนือเหงือกมันไม่เหลือละ
แต่เห็นข้างใต้ใช่ไหมตรงนี้มันเป็นตอมันเป็นรากฟันอยู่ตรงนี้ค่ะ
หมอนะ ต้องถอนรากฟันให้ แล้วก็ล้างแผลใต้คางที่เป็นรูเปิดของหนองอะมัน
เชื่อมถึงกันแล้วคุณเชื่อไหมไม่นานไอ้ฝีใต้คางที่ว่าหายเลยจ้ะ หายเลย
คนไข้ก็ไม่ต้องทรมานต่อไป พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะพอเจอสาเหตุหายสนิท
ฝีหนองแบบนี้มันน่ากลัวนะคือถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันลุกลามมันอาจจะกลายเป็นเรื่องติดเชื้อเรื่องใหญ่ได้
ขอบคุณดรอำนวยสินที่ส่งเคสมาเตือนกันนะครับ แล้วนี่คนไปคอมเมนต์เพียบจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชม
รวมถึงเหล่าทันตแพทย์ทั้งหลายเนี่ยก็มีมาคอมเมนต์ด้วยจริงๆดิฉันอ่านข้อความเนี่ยนะ
คือเขาบอกว่ามีคนมาคอมเมนต์
เขาบอกว่ามันเป็นการติดเชื้อที่มีสาเหตุจากฟันหรือว่าในช่องปาก
ส่วนใหญ่จะปวดแก้มหรือว่าคางบวม

แต่เนี่ยกรณีนี้เป็นเรื้อรังแล้วก็เจอไม่บ่อยนัก
แต่ทีนี้มันก็มีคนไปคอมเมนต์
คุณสี่ปีไม่เคยไปหาทันตแพทย์เลยเหรอ

มันไม่มีกลิ่นปากเหรอฟันผูขนาดนี้

ใช่คือมีแต่คนถามว่าถ้าเกิดว่ามันผูไปขนาดนี้แล้ว

แล้วตอนนี้เนี่ยนะคือบางคนเขาบอกว่าโอ๊ยฟันผูเนี่ยอยากจะไปหาหมอฟันเหมือนกัน
อยากไปรักษาแต่ว่าถูกยกเลิกนัดช่วงนี้โควิดระบาดใช่ไหม

บอกว่าจริงตอนนี้ไปทำฟันได้ปลอดภัยไม่ต้องห่วง
แล้วในคลินิกทำฟันในสถานพยาบาลทางการแพทย์
แล้วก็โรงพยาบาลเขาจะมีระบบป้องกันการติดเชื้อ
ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อตามมาตรฐานทางการแพทย์
มันไม่มีการระบาดเชื้อในคลินิก
เอาจริงดิฉันสัปดาห์ที่แล้วไปหาหมอ

ทีนี้ทางทางคลินิกเขาจะแจ้งไว้ก่อนเลยว่า

ขูดหินปูนตอนนี้เขายังไม่ให้เพราะมีการฟุ้งกระจาย
ดิฉันเองก็กลัวใช่ไหมเตรียมแก้วน้ำไปเอง

ใช่ซึ่งทางคุณหมอเขาก็ตรวจดูสุดท้ายไม่ได้เป็นอะไร
ฟันไม่ได้ผูอาจจะแบบเหงือกร่นเขาก็แนะนำวิธีการต่างมา
แล้วเขาก็เตือนว่าแก้วเนี่ยเราไม่ต้องเอามาหรอกเพราะว่าของในคลินิกทุก อย่างมีการฆ่าเชื้อแล้ว อืม อืมอ่าบางคลินิกก็ใช้เป็นห้องแบบความดันลบเลยป้องกันแบบฟุ้งกระจายของไอไอน้ำลงน้ำลายเนาะ นะฮะแต่ว่าเคสนี้น่ากลัวนะหูทะลุออกมาเลยนะครับ เออค่ะ อืม